หลังจากที่วันที่ ยี่สิบห้า กันยานั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ก็ต้องเลื่อนมาแข่งในนัดนี้แข่งกันต่อนาทีที่สามสิบเก้านะครับ
ผู้เล่นตัวจริงนั้นก็ยังเป็นชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะครับ
แต่งบอลและยิงเสียบมุมเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะครับยิงทีมเก่า
หลุดเข้าไปยิงง่ายๆแต่นาทีที่เก้าสิบสามราชบุรีไล่มาหนึ่งต่อสองนะครับ
ส่วนราชบุรีนั้นมีเก้าแต้มอยู่แค่อันดับสิบนะครับ
ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
โดยทางมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำสันผู้จัดการทีมยืนยันว่า
โอเว่นชาลีบัวพิษแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมจากแซงทุยดอง
จะเดินทางมาสมทบกับทีมในคืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนี้
ถึงแม้จะเดินทางมาถึงก่อนตัดตัวหนึ่งวันแต่ก็ยังไม่ยืนยันว่า
จะเป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนสุดท้ายหรือไม่นะครับ
นอกจากนั้นตอนนี้ยังมีการเปิดเผยว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
ฝึกสอนชุดนี้มีสิบเอ็ดตัวจริงในใจแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ลงฝึกซ้อมแบบสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการทดสอบแท็กติกซึ่งโค้ชโย่งก็ค่อนข้างพอใจลูกทีม
ตอบสนองแท็กติกระหว่างการซ้อมและน่าจะยึดทีมชุดนี้เป็นชุดหลักนะครับ
ถ้าไม่มีตัวเจ็บก่อนถึงเกมแรกที่จะพบกับมองโกเลียวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เวลา สิบนาฬิกา ส่วนเรื่องของการใช้ธงชาติไทยกับการร้องเพลงชาติไทยในรายการนี้นะครับยังตอบไม่ได้เพราะตอนนี้มีแต่ข่าวลือยังไม่มีการยืนยัน